คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาหน่อย
ประมาณตีห้ากว่าคือฟ้ามันก็ยังไม่สว่าง
มันเกิดเหตุคือรถเปอร์โยคันหนึ่งเนี่ยของคุณตาอายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว
รถเนี่ยคือเสียแล้วก็ต้องเปลี่ยนยาง
ทีนี้พอคุณตาจะมาเปลี่ยนยางก็มีแท็กซี่ที่เป็นพลเมืองดีมาจอด

มองไม่ค่อยเห็นพุ่งชน

รถสีน้ำเงินคันนี้มาพุ่งชน
ทำให้ทั้งคุณตาแล้วก็โชเฟอร์แท็กซี่ที่ช่วยกันเปลี่ยนยางอยู่

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนประมาณตีห้ากว่าที่ถนนรัตนาธิเบศขาเข้า
ก่อนจะข้ามแยกบางพลูที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
จอดเปลี่ยนยางด้านหลังขวาอยู่
แล้วด้านท้ายรถก็โดนชนเสียหาย
เจอร่างของคุณตาคือคุณตาชนะชมแขขายอายุเจ็ดสิบสามปี
นอนเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นสองศพ
แล้วด้านท้ายรถก็มีรอยโดนชนพังเสียหาย
ใกล้กันเนี่ยก็มีล้อรถวางอยู่สองล้อกำลังจะเปลี่ยนเลย
ด้านหน้าเจอรถแท็กซี่สีชมพูคันนี้จอดอยู่

ด้านหน้ามุมซ้ายเนี่ยพังเสียหายเลยนะคะ
ธนพักกิ่งคณาอายุ สามสิบเก้า ปีไม่ได้หนีนะ
ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่อยู่
นี่ค่ะ นี่คนนี้นายคณากรเสื้อสีชมพูเนี่ยนะคะ
ซึ่งเขาก็บอกว่าตอนนั้นผมก็จะขับรถไปทำงาน
ก็ใช้เส้นนี้แหละรัฐนาธิเบส

แล้วพอมาถึงจุดตรงนี้ตีห้ากว่าไง

ผมรู้สึกนะว่ารถผมมันพุ่งชนอะไรสักอย่างหนึ่ง
น่าจะเป็นยางอะไหล่ที่วางอยู่ตรงนั้น แต่ณตอนนั้นน่ะพอรถมันพุ่งชนน่ะผมคุมรถไม่ได้แล้ว รถก็เลยเสียหลักก็เลยไปชนคนทั้งสองคน
แล้วหลังจากนั้นนะรถเสียหลักหมุนไปด้านหน้า
พอลงไปดูเนี่ยเห็นผู้ชายทั้งสองคนเนี่ย
เสียชีวิตแล้วรีบโทรแจ้งตำรวจเลยนะคะ
คนเห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าช่วงเกิดเหตุมันเช้ามืด
ตอนนั้นเนี่ยคนเห็นเหตุการณ์เขากำลังขับรถออกไปทำงานเหมือนกัน
เห็นรถเก๋งสองคันจอดอยู่รถแท็กซี่เนี่ยจอดอยู่หน้านะคะ
เปิดไฟแต๊กขอทางอยู่
แล้วรถเปอร์โยเนี่ยเป็นคันที่ยางเสียก็จอดขอทางอยู่ต่อท้ายแท็กซี่
แต่รถเปอร์โยเหมือนกับกินเลนเข้ามาเล็กน้อยค่ะ
แล้วผู้ชายสองคนคือคุณตากับโชเฟอร์ก็ช่วยกันเปลี่ยนยาง
จุดตรงนั้นช่วงกลางคืนช่วงเช้ามืดแสงมันไม่พออยู่แล้ว
มันค่อนข้างมืดแล้วมันเป็นคอสะพานตรงทางขึ้น
มันเป็นลักษณะเนินต่างระดับด้วยค่ะคุณผู้ชม
รถที่ใช้เส้นนี้ก็จะขับกันเร็ว
ทีนี้เลยคิดว่ารถเก๋งเนี่ยคุณผู้ชมดูรอยเบรกเห็นไหม
รถเก๋งขับมาก็วิ่งมาด้วยความเร็ว
อาจจะไม่ได้ทันสังเกตไม่ได้ทันมองก็เลยพุ่งชน
หลังจากเกิดเหตุนะคะลูกของคนขับรถแท็กซี่เนี่ย
ที่เขาเป็นพลเมืองดีเนี่ยนะคะลูกชายเนี่ยโพสต์นะอ่า
แล้วก็สะเทือนใจเหมือนกันบอกว่าพ่อผมเองครับ
เป็นพลเมืองดีถามว่าผมเสียใจไหม
เสียใจมากครับแต่ผมก็ภูมิใจในตัวพ่อ
พ่อได้ทำความดีก่อนจากไป
นี่ลูกชายของโชเฟอร์แท็กซี่โพสต์นะคะ
แล้วนอกจากนั้นก็โพสต์เป็นรูป
ลูกชายกับพ่อตอนเป็นเด็กอะค่ะ
มีข้อความด้วยบอกว่าความฝันที่กำลังสร้าง

วันนี้มันพังไปหมดแล้วแด่เธอที่รัก
คนที่เป็นคนเสื้อขาวนี่เป็นโชเฟอร์แท็กซี่
นะคะแล้วก็กำลังอุ้มลูกอยู่
ลูกของผู้เสียชีวิตบอกด้วยนะคะครอบครัวช็อกมาก
ที่ได้เห็นข่าวนี้ไม่คิดว่าพ่อจะจากไปเร็ว
แล้วก็ไม่คิดด้วยว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับครอบครัว
แสดงความเสียใจด้วยนะคะกับทั้งสองครอบครัวผู้สูญเสียค่ะ